คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่จันทบุรีกันหน่อยนะคะ
สาววัยยี่สิบสามปีคนนึงเสพยาไอไม่พอขับรถออกมาด้วย
ครับแล้วเธอบอกว่าผลของฤทธิยาค่ะ
บอกทำให้เธอวูบขับรถเนี่ยไปกวาดชนร้านค้าพังเสียหายหมดเลย
และที่สำคัญไปขับชนประธานสภาเทศบาลตำบลหนองบัว
เสียชีวิตคาที่นะคะโอ้โหกระจุยกระจายแบบนี้เลยค่ะ
แล้วก็คุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูรถมอเตอร์ไซค์ของ
ประธานสภาเทศบาลคนนี้นะคะ ลอยขึ้นไปกองอยู่บนโต๊ะแบบเนี้ย
ปลิวกระเด็นไปหมดเลยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบโมงเช้านี้เอง
ที่ถนนปานสินสายนะคะครับตำรวจสภเมืองจันทบุรีเนี่ย
ไปตรวจสอบก็เห็นโอ้โหสภาพทุกอย่างมันกระจัดกระจายไปหมดเลย
ร้านคงร้านค้าผลไม้สิ่งของผู้เสียชีวิตคือนายช็อตชนะสิทธิ์
วัยหกสิบเก้าปีเป็นประธานสภาเทศบาลตำบลหนองบัวค่ะ
เสียชีวิตคาที่แล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งรายด้วย
กู้ภัยเนี่ยนำตัวส่งโรงพยาบาลพระปกเกล้าแล้ว
ในที่เกิดเหตุนะคะมอเตอร์ไซค์พังสองคัน
หนึ่งในนั้นเป็นของคนตายนะคะกระเด็นขึ้นไปอยู่บนโต๊ะ
ร้านขายไส้กรอกเนี่ยส่วนรถเก๋งของคนก่อเหตุเนี่ย
เป็นเชฟโรเล็ตสีฟ้าด้านหน้ามีรอยเฉียวชน
คนขับชื่อว่านางสาวปาริชาติอายุยี่สิบสามปี
ผู้หญิงคนนี้นี่นี่ค่ะที่ใส่เสื้อสีดำเอวลอยเนี่ย
ตำรวจเข้าไปค้นรถในกระเป๋าเครื่องสำอางนะคะนี่ที่เราต้องเซ็นเซอร์
คืออุปกรณ์เสพไอซ์แล้วก็มียาไอซ์อยู่ด้วยค่ะ โอ้โห
เจ้าตัวก็ยอมรับสารภาพไม่รู้จะไม่สารภาพยังไง

บอกเมื่อคืนดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนที่บ้านจนถึงเช้า

เหล้าถึงเช้าพอตอนเช้าขับรถออกจากบ้าน

เสพไอซ์ก่อนขับรถแล้วจังหวะที่ขับมาเธอบอกว่า
อยู่ยาไอซ์มันออกฤทธิ์ทำให้เธอเนี่ยวูบแล้วก็หลับใน
รถก็เลยเสียหลักพุ่งชนร้านค้าจนเกิดเหตุแบบนี้
ตำรวจคุมตัวแล้วก็ของกลางไปดำเนินคดีแล้วนะคะ
เบื้องต้นโดนสองข้อหาก็คือขับรถในขณะมืนเมาสารเสพติด
ฤทธิต่อจิตประสาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็
ข้อหามียาไอและอุปกรณ์เอาไว้เพื่อเสพค่ะ
โอ้โหนี่เขาเสียชีวิตเลยนะฮะ
ใช่แล้วเขาไม่รู้อีโน่อีเหน่อะไรกับการกระทำที่ไม่รับผิดชอบของคุณนะ
ใช่ไหมเพราะอะไรเพราะคุณไปเสพยามั่วสุม